ส่วนอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเท้าแชร์โหดหรือเปล่านะคะ
มันเกิดเหตุการณ์ยิงถล่มกันขึ้นที่สมุทรสงครามค่ะ
มีคนสี่คนขับฟอร์จูเนอร์สีขาว
เปิดกระจกแล้วก็ลั่นไกยิงใส่บ้านหลังนึงตรงสวนมะพร้าวอะค่ะ
ยิงแบบรัวเกือบสิบนัด
สุดท้ายรถกระบะที่จอดอยู่นี่โดนยิงพลุนไปเลยนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้เองค่ะ
คนร้ายเนี่ยใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ในพื้นที่ตำบลบางกระบือนะคะอำเภอบางคนที
กระสุนเจาะเข้ากระบะอีซูซูสีเทา
มีรอยอยู่ที่นั่งแคปด้านหลังคนขับแล้วก็ประตูสองรู
มีรอยยิงบนพื้นข้างตัวรถอีกหลายจุด
แล้วก็เจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่แปดปลอกค่ะ
ช่วงสายสายเนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ลงพื้นที่เก็บหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
เห็นบอกว่ามีเศษหัวกระสุนตกกระจายอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้คุยกับพี่สาวเจ้าของรถกระบะนะคะเธอเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงรถยนต์ถอยเข้ามา
คิดว่าเออคงเป็นรถของเพื่อนบ้านละมั้ง

แล้วเสียงปืนก็ดังรัวขึ้นมาเลยเจ็ดนัดแปดนัดซ้อน
มีคนนั่งอยู่สี่คนขับออกไปอย่างรวดเร็ว
น้องชายเธอเองก็พยายามจะวิ่งตามไปดูทะเบียนนะคะ

เพราะว่าเขาว่าคนแถวนี้ถ้าจะถอยหลังก็ต้องเป็นบ้านนี้ใช่ปะล่ะ
แล้วคิดว่าเออบ้านนี้คงจะเข้าแล้วได้ยินเสียงถอยหลัง

พอจอดแล้วก็ปืนก็รัวเลยอะ
เราก็รีบใส่เสื้อเราก็รีบวิ่งออกมา
มันก็รีบออกขับออกไปแล้วอะพอมันรัวเสร็จมันก็ไปเลย
เราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะตอนสี่ทุ่มสิบสามนาทีเนี่ย
เราเห็นฟอร์จูเนอร์คันนี้ค่ะ ขับเข้าถนนบางกระบือวัดตโนด
ห้าสี่ทุ่มสิบเจ็ดนาทีค่ะ ฟอร์จูเนอร์คันเดิมขับออกจากซอย
นี่ค่ะ แล้วก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งขี่ตามมาด้วย
เขาบอกคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยคือนายสารส
นี่ค่ะขี่ออกไป นายสาโรจน์ก็เล่าบอกว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากปัญหาเรื่องเงิน
น้องชายเขากับอดีตแฟนไปเล่นแชร์แล้วก็เปียร์มาหลักแสน

แต่ทำไมทำมาทำไมมาทวงทางนี้ก็ไม่รู้ถ้ามามากลางคืนกลางวันผมไม่อยู่ผมทำงาน
เจอผมก็ไม่เออผมก็อยากรู้ว่ามามันยิงอะ
ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรงจุดเกิดเหตุนะคะเป็น
โดยที่มีการพ่นสีสเปรย์
สีแดงเป็นวงกลมล้อมรอบรอยกระสุนที่ตกเกลื่อนพื้นด้วยนะคะที่ตำรวจเขามาพ่นเอาไว้
ทีมข่าวเราสอบถามไปดูว่าเอ๊ะรถกระบะของ ผู้เสียหายเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เมืองต้นเจ้าหน้าที่บอกว่ามีการวัดระยะกระสุนปืนเรียบร้อยแล้ว
จะได้มองดูมองหาว่ามันมาจากทางไหนยังไงนะคะ
ได้คุยกับป้าของเจ้าของรถกระบะค่ะ
เขาบอกว่าคือก่อนหน้านี้หลานชายเคยมีแฟน

ปกติแล้วทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันที่นี่แหละ
แต่พอเลิกกันไปเนี่ยฝ่ายหญิงเขาก็กลับไปอยู่บ้านตัวเองที่อำเภอมหาชัย
ถ้าจะถามถึงปมการก่อเหตุ
ป้าว่า น่าจะเป็นประเด็นเรื่องแชร์กับหนี้สินที่อดีตแฟนของหลานย่าหลานหลานเนี่ย ไปกู้ยืมมา
แต่ว่ากู้ยืมมาเท่าไหร่ยังไงเนี่ยอันนี้ป้าไม่รู้เรื่อง
น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวกเรื่องแชร์ค่ะ

เหมือนว่าแฟนเก่าน้องมงคลเล่นแชร์อย่างเงี้ย
ก็เหมือนประมาณว่า คืออาจจะตามกับ แฟนเก่าไม่ได้แล้วอย่างนี้ค่ะ
เพราะตอนนี้เขาเลิกลากันไปแล้วค่ะ
มูลค่ามากไหมคะถึงจะต้องมายิงกัน

ป้าไม่ทราบเลยป้าไม่ไม่รู้รายละเอียดอะไรกับเขาอะค่ะ
อยากให้เจ้าหน้าที่เขาติดตามคนร้ายให้ได้ไวค่ะ
ก็คือมีอะไรอยากให้เขามาคุยกันมากกว่าค่ะ
บรรยากาศที่สพบังคนทีนะคะ
ตำรวจก็สอบสวนเจ้าของรถกระบะคันที่ถูกยิงค่ะ
เขาบอกว่าเขาก็คิดว่าปมเหตุน่าจะเป็นประเด็นเรื่องแชร์นี่แหละ
คืออดีตแฟนเนี่ยเคยไปเปียร์แชร์มาประมาณสี่ถึงห้าหมื่นบาท

ทีนี้พอเลิกกันเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอดีตแฟนขาดส่งหรือมีปัญหาแชร์ไหม
เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าของวงแชร์ก็โทรมาขู่เหมือนกัน
ก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องนี้แต่ก็ไม่ฟันทงซะทีเดียวนะคะ
ด้านชุดสืบสวนก็บอกว่าเดี๋ยวจะลงพื้นที่ติดตามภาพวงจรปิด
เพื่อนำตัวทั้งสี่คนมาดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
พวก แชร์อะไรหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวให้ตำรวจเขาจัดการอีกทีแฟนเก่าเป็นคนเล่นนะ ใช่ครับไม่ ก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่
ช่วงที่แฟนขาดส่งเป็นช่วงที่เราเลิกกันแล้วหรือว่าเรายังคบกันอยู่